เรามีเรื่องราวของต้นตะเคียนมาฝากอีกแล้ว
โอ้โหเขาบอกว่าต้นตะเคียนโบราณต้นตะเคียนทอง
เพียบเลยหลายจังหวัดที่เขาขุดพบนะครับ
ไปดูกันว่ามีจังหวัดไหนบ้างครับ
เริ่มกันที่แรกนะครับไปที่จังหวัดมุกดาหารครับ
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ
เขาบอกว่ายังคงแห่เดินทางไปยัง
วัดศรีโพทองอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารกันนี่แหละครับ
ไปกันไม่ขาดสายตลอดทั้งวันนะครับ
โดยทุกคนเนี่ยมาด้วยจุดประสงค์เดียวกันคือ
หวังเลขเด็ดจากต้นตะเคียนทองขนาดยักษ์
พากันมากราบไหว้แล้วก็โรยแป้งเพื่อขูดหาตัวเลข
ซึ่งแต่ละคนก็อุบเงียบกันเลย
ไม่ยอมบอกเลขเด็ดกับใครทั้งสิ้น

คือมันจะขยับเปลี่ยนเลขอะไรประมาณนั้น
ก็เป็นความเชื่อกันไปนะครับว่าถ้าพูดไปแล้วเลขมันจะเคลื่อน
ประมาณนั้นเขาบอกว่าอุบเงียบ
ขูดปุ๊บไม่พูดไม่คุยกับใครเลย
ถามว่าสบายดีไหมกินข้าวหรือยังก็ไม่ตอบ

สำหรับตะเคียนทองยักษ์ต้นนี้นะครับ

น้ำหนักราว สามพัน กิโลกรัมนะครับ

เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ศรีโพทองเบื้องต้นนะครับชาวบ้าน

มีอายุถึงสามร้อยปี

จดเลขคุณชนะไม่ทันเลยเนี่ย

ลูกชายอายุสองขวบแปดเดือน

ขี่ช้างกับลูกชาย

เอาล่ะก็ว่ากันไป

ไปอีกที่หนึ่งน้องบัวลำพูคุณผู้ชมครับ
ที่นั่นก็คึกคักเหมือนกันนะฮะ

วัดมัชชิมะเขตมงคล

เพื่อกราบไห้ต้นตะเคียนที่เพิ่งนำขึ้นมาจาก

โครงการขุดลอกลำห้วยของทหาร
คือเขาขุดตามโครงการอยู่แล้วไม่ได้คิดอะไร
แต่สุดท้ายขุดไปเจอกับต้นตะเคียนนี่แหละครับ

เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรครึ่ง

ผู้รับเหมาที่มาดำเนินการขุดลอกลำห้วย

แล้วก็คาดว่ามีอายุนับร้อยปี
และต้องใช้ความพยายามนะครับในการชักรอกจน
สลิงน่ะขาดไปแล้วสองเส้น
ก่อนจะนำตะเคียนขึ้นมาได้สำเร็จ ค่ะ

มันก็อาจจะมีเรื่องราวของสิ่งลี้ลับอยู่

นักแสวงโชคพอได้ทราบข่าว

พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ตามมาด้วย

เป็นคนละเลขกับที่เราดูไว้ตอนแรกล่ะเราจะซื้ออันไหน
ไม่ยากซื้อหมดเลย

ขุดพบในบริเวณบ่อปลาของนายบุญเสริมหานสมัย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบตบางพระ
ซึ่งนายบุญเสริมเล่าว่าก่อนหน้านี้ราวหนึ่งเดือนนะครับ
มักจะฝันฝันเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยสีเขียว

แล้วหญิงสาวเนี่ยก็จะบอกด้วยนะครับว่าอยากให้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำ

จนกระทั่งมีแนวคิดที่จะทำบ่อปลา
จึงจ้างรถแบ็คโฮลมาดำเนินการขุดบ่อ
จึงพบต้นตะเคียนนี้ครับ
เห็นในฝันนะฮะว่า ใส่ชุดไทยสีเขียวผมมวยนะฮะ
ก็มาเข้าฝันผมว่า ให้เอาตอ ตะเคียน ตอนนี้ขึ้นที
ผมก็ขุดไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ก็สับเจอ
ใหม่ๆนึกว่าจะเป็นต้นตาลต้นมะพร้าวนะฮะ
พอขุดไป มันยาวเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็บอกลูกน้องแล้วหยุดเถอะ

แล้วก็ล่าสุดนะครับนายบุญเสริมก็ได้นิมนต์พระครูศรีสุตากร
เจ้าอาวาสวัดกลางบางพระมาประกอบพิธีอันเชิญต้นตะเคียน
และมอบให้วัดนำไปดูแลรักษาเบื้องต้นก็คาดว่า
ตะเคียนต้นนี้มีอายุกว่าสองร้อยปี
แต่ละต้นที่เรานำเสนอเนี่ยอายุเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยร้อยปีทั้งนั้นนะครับแต่ละต้นนะครับ